มีการเหมาเรือไปเที่ยวที่เกาะราชาในจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ก็คือการดำน้ำแบบดำน้ำลึก
ทำให้ตัวครอบออกซิเจนมันหลุดออก
สตาฟที่คอยประกบพยายามเข้าไปช่วย
แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วทั้งคู่เสียชีวิต
นี่เป็นภาพของช่วงที่นำทั้งสองคนขึ้นมา
เพื่อที่จะปั๊มหัวใจพยายามยื้อชีวิตนะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยยื้อชีวิตไม่ได้
ปุ๊บเนี่ยมันก็เอาน้ำเข้าไปไง

นายโชสังยอนอายุสามสิบเจ็ดปี
นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีและนายพงศธรหมาดนุ้ยอายุสามสิบสี่ปี
นายพงศธรชาวไทยนี่เป็นครูสอนดำน้ำของบริษัททัวร์แห่งหนึ่งนะคะ
ทั้งสองคนจมน้ำที่บริเวณอ่าวหลาเกาะราชาใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต
หลังจากนั้นก็พยายามนำตัวขึ้นเรือ
และก่อนหลังจากขึ้นเรือแล้ว
พยายามปั๊มหัวใจเพื่อที่จะส่งโรงพยาบาลแต่ว่าก็เสียชีวิตค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าช่วงเช้าในโชว์ผู้ตาย
พร้อมเพื่อนชาวเกาหลีสี่สิบคน
เดินทางไปกับเรือโชคสมบูรณ์จะไปดำน้ำแบบสกูบ้าไดวิ่ง
ไปชมความสวยงามของท้องทะเลอันดามันที่เกาะราชาใหญ่
นายพงศธรเป็นครูสอนดำน้ำประจำทริปนี้
ซึ่งการดำน้ำทริปนี้เป็นการดำน้ำที่ความลึกไม่เกินเจ็ดเมตร
จะมีสตาฟคนไทยคอยประกบนักท่องเที่ยวตลอดเวลาค่ะ
ระหว่างที่ผู้ตายลงไปดำน้ำ
นายพงศธรเป็นสตาฟประกบอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่ามีช่วงหนึ่งสังเกตเห็นว่านายโชว์ตกใจ
ทำให้ตัวครอบออกซิเจนมันหลุดออกมาจากบริเวณจมูกและปาก
นายพงศธรซึ่งเป็นครูประจำทริป
พยายามเข้าไปกอดและพยายามที่จะพาไหว้ขึ้นเหนือน้ำ
แต่ระหว่างนั้นทั้งคู่เกิดหมดแรง หมดแรงพร้อมกันเลย
คนตกใจก็พยายามแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยง
พยายามหาที่ล้างที่จับคนช่วยก็เอาไม่อยู่
ใช่ค่ะหลังจากนั้นจมน้ำไปพร้อมกัน
เพื่อนที่อยู่ด้านบนค่ะเห็นท่าไม่ดี
แจ้งให้เจ้าหน้าที่เรือลงไปช่วยอีกทีหนึ่ง

ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นการพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
แต่ว่าไม่เป็นผลค่ะทั้งคู่เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธินำศพทั้งคู่
ไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
รอให้ญาติมาติดต่อรับกลับไปค่ะ
คนจะเรียนดำน้ำต้องมีสติอย่างมาก
ตกใจไม่ได้เลย
ต้องใช้สัญลักษณ์เป็นมือเท่านั้นห้ามแบบเอาหน้ากากออกโดยเด็ดขาด
แล้วก็ต้องคิดอยู่กับสิ่งที่เราหายใจเข้าไป
คิดอยู่กับอุปกรณ์คือทุกอย่างเลย
หายใจให้ดี มีสติด้วยนะคะในการฝึกนะคะ
อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ